เกษตรนะครับชาวบ้านต้องรู้นะครับ

ไปที่จังหวัดตรังช่วงนี้นะครับ

เป็นหน้าร้อนก็กรีดไม่ได้นะครับ
ชาวบ้านเลยหาช่องทางวิธีการใหม่

สร้างรายได้นับแสนบาทเลยทีเดียวครับ ครับ

นายประเสริฐแก้วซ่อง
ก็กำลังพากันโยนแตงโม

ถึงหน้าไร่ในตำบลน้ำผุด

นายประเสริฐหรือบัตรวัยห้าสิบปี

ทำอาชีพรับเหมาทำสวนยาง

พอถึงฤดูแรงยางผลัดใบครับ
ชาวสวนก็หยุดกรีดยาง

ทำให้ไม่มีงานรับเหมาทำสวนยางและปาล์มน้ำมัน

จำเป็นต้องหารายได้เข้ามา
จึงได้เช่าพื้นที่สวนยาง
ไร่ในตำบลน้ำผุด

นะฮะ เป็นเพราะตอร์ปิโดปลอดสารพิษด้วยนะครับ ครับครับ ตอร์ปิโดนี่เขาจะเป็นลูกเรียวๆนะ เป็นลูกเรียวๆยาวๆแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ปกติแตงโมเราพูดถึงแตงโมจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆ ตอร์ปิโดเป็นเรียว ครับ เรียวๆนี่แหละครับ

ที่ยังโตไม่เต็มที่คือเพราะว่าเป็นกลางร่องสวนยาง

แล้วในแต่ละวันจะมีพ่อค้าแม่ค้าขับรถเข้ามา
เหมาซื้อแตงโมถึงหน้าไร่เลยทีเดียว

โดยคิดราคาขายส่งกิโลกรัมละ สิบ บาท
นอกจากจะขายส่งแล้วยังมีชาวบ้านในพื้นที่
แวะเวียนมาหาซื้อแตงโมสด

นายประเสริฐก็บอกว่าสามารถสร้างรายได้

แสนบาทเลยนะครับฟังอีกรอบนะครับ

โดยปีนี้เก็บแตงโมเป็นรอบที่สองของปีแล้วนะครับ
เขาบอกว่าแตงโมพันตอปิโดถือว่าอีกพันหนึ่งนะ

แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด
เนื้อสีแดงจัดแล้วก็หวานอร่อย

ชุ่มฉ่ำยามที่แบบว่าอากาศร้อน
อากาศร้อนแล้วเอาไปแช่เย็นเอามาทาน

บางคนนะเขาก็เหมือนตักเป็นกลมนะ

บางคนก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเสียบไม้
แล้วก็ไว้ทานแช่ตู้เย็นสักหน่อยหนึ่ง

ใช่โอ้โหเรื่องอย่างนี้นะฮะ